จุดกลางใหม่พัชรีพร้อมทีมงานโดนชายไม่ทราบชื่อบุกทำร้ายหลังเวทีที่บุรีรัมย์นี่เห็นในโพสต์ของหมอลำสตอรี่อะ
แล้วเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
ที่บุกไปถึงหลังเวทีหมอลำของใหม่เพชรรีค่ะ ทำไม
เนี่ยแล้วคลิปนี้ก็เลยเอามาโพสต์ลงในเพจหมอลำหมอลำสตอรี่ค่ะ
รายละเอียดก็เขียนเอาไว้ด้วยนะคือเขาก็บรรยายบอกว่าคุณใหม่พัชรีเนี่ย
ชายเมาไม่ทราบชื่อบุกมาด่ากราดมาทำร้าย
อ้างว่าเป็นน้องเจ้าของร้านเดินมาขอถ่ายรูป
แล้วก็ชี้หน้าพูดด้วยนะมึงดังมาจากไหนมึงใหญ่มาจากไหน
กาดก็งงสิก็เลยต้องดึงตัวออกไป
นี่คือเขาเล่นคอนเสิร์ตที่อำเภอนางรองที่บุรีรำไง
ก็เลยอยากจะเตือนศิลปินที่จะต้องเดินสายไปเล่นคอนเสิร์ตต่างสถานที่
เจอคนแบบหลายรูปแบบก็กลัวว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
นักข่าวของเราก็ไปที่ร้านนี้ไม่เจอเจ้าของร้านนะคะ
แต่ว่าเจออุ้ยเจอชายเมาที่เข้าไปป่วนหลังเวที
เขาชื่อเฮียโบ เราเจอเขาเขาบอกว่า
ตัวเฮียโบกับเจ้าของร้านเนี่ยนับถือกันเหมือนพี่น้องเลย
วันนั้นก็มากินดื่มตามปกติก็เห็นใหม่พัชรีมาแสดง
ก็แค่ไปขอถ่ายรูปกับศิลปินเท่านั้นเองไม่ได้ทำร้ายซะหน่อย
ไม่ได้ทำร้ายเหมือนที่ทางเพจเขาเอาไปโพสต์
เพราะว่าร้านเองก็มีตำรวจมีกาดมาดูแลความปลอดภัย
แล้วนี่เฮียโบบอกว่าผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ผมจะแจ้งความตามพรบคอม
เขาด่าผมเลย ครับ คือพูดง่ายๆว่า เอ่อไม่ได้ไปเข้าไปทำร้ายร่างกายอะไรสักอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเข้าไปนี่ก็คือ อ่าพี่ชายเอาพี่แดง
อะไรกันให้เข้าใจกันแต่ปรากฏว่าผมเข้าไปแล้ว เขาเขาด่า
ผมเลย เห็นบอกว่าจะมีการไปแจ้งความด้วย ครับ ไปแน่นอนครับ
มันผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับผมยังไงผมเสียชื่อเสียงผมอยู่แล้วครับ จัดการของสาวใหม่พัชรีให้ข้อมูลนะคะ
ก็พูดไปแต่เหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในไลฟ์แล้ว
คลิปไลฟ์เนี่ยมันเอ๊ะยังไงได้เห็นเลย
แล้วเขาบอกว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายตามที่เพจเอาไปลง อ้าว
แต่ต้องป้องกันศิลปินแล้วก็ทีมงานเอาไว้ก่อน
ทางทีมงานก็ลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเอาไว้แล้ว
เพื่อความปลอดภัยของศิลปินและทีมงาน
ถ้าเกิดว่าบอกอย่างนี้งั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อค่ะ

แต่ฝั่งเฮียโบเขายืนยันว่าเป็นแบบนี้แล้ว

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจจัดการด้วยนะคะครับ